ที่ต้องรู้เท่าทันโลกดิจิทัลนะครับ
ด้วยการบริหารจัดการทางการเงินอย่างรวดเร็วและทันสมัย
อย่างรวดเร็วสะดวกในโลกดิจิทัลด้วยนะครับ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยครับ
เพื่อให้ใช้เป็นตัวช่วยในการบริหารจัดการธุรกรรมทางการเงินด้วยตนเอง

และสามารถทำธุรกรรมสูงสุดได้ถึง หนึ่ง ล้านบาทต่อวัน
อีกทั้งยังสามารถกำหนดการแจ้งเตือนวันโอนจ่ายได้อย่างง่ายดาย
ด้วยบันทึกช่วยจำทำให้ไม่พลาดในการใช้จ่าย
เสมือนมีเลขาส่วนตัวคอยช่วยเตือน
ป้องกันการลืมโอนจ่าย หมดปัญหาการเสียเครดิตกับคู่ค้า
สามารถโอนเงินแบบกลุ่มได้อย่างรวดเร็วในคราวเดียว
เช่นการจ่ายเงินเดือนพนักงาน
นอกจากนี้กรณีที่คู่ค้าไม่ส่งสินค้าให้ตามกำหนด

ก็สามารถสั่งอายัดเช็คที่จ่ายไปได้ด้วยตนเอง
แอปพลิเคชันนี้เช่นกัน
และมั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยสูงสุด
ด้วยระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลก
มีระบบการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด
ด้วยการให้ผู้ใช้งานโทรศัพท์เข้ามายืนยันตัวตน
ปัจจุบันประเทศไทยมี เอส เอ็ม อี ประมาณ สองล้านแปดแสน ราย คิดเป็นมูลค่า ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท